อาจจะไม่ได้มีการนำเสนอมาก่อนนั้น

แถลงผลการจับกลุ่มแล้วนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมา

กรกฎาคมคนร้ายไปยิงนายชายหรือว่าบาร์สอายุยี่สิบเก้าปี
เสียชีวิตที่แฟลต์ชุมชนเทพประธานนี่วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ครับ
ตอนสองทุ่มวันจันทร์ที่ผ่านมากลุ่มคนร้ายเข้ามากันแปดคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาในแฟลต์นี้แล้วก็ยกพวกเดินเป็นกลุ่มเลย
นี่เดินอาดอาดเข้าไปในตึก เขาจะตามล่าหาในชาย
แล้วก็ไปถามชาวบ้านเลยนะ ถามชาวบ้านทีละชั้นบาสอยู่ไหน ค่ะ
บาสอยู่ไหนหรือชื่อจริงก็คือในชายเนี่ยนะ
บาสอยู่ไหนเนี่ยถามตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นแปด
หาบาสไม่เจอครับ กลุ่มคนร้ายก็เลยนี่ตอนขึ้นลิฟต์โอ้โห
อัดกันมาเต็มลิฟต์เลยครับ ไล่ถามไปทีละชั้นทีละชั้น
ขึ้นไปแบบนี้คุณผู้ชม โอ้อุกอาจมากนะถ้าไล่ถามทีละชั้นแบบนี้
แล้วชาวบ้านในแฟลตเขาใจคอไม่ดีไงโอ้โหมาทำอะไรกันเนี่ย
ยก หน้าตาไม่เป็นมิตรเลยสุดท้ายครับ มีเรื่องแน่
พากันเดินออกมาจากตึกจากภาพที่เห็นเป็นการตามล่า
ตอนแรกหาไม่เจอคุณผู้ชมแต่ต่อมาคนร้ายไปเจอบาสที่หน้าตึกครับ
นี่ครับ บาสหรือว่าในชายซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย โอ้โห
ข่าวเคราะห์จริง เหมือนเขาจะรู้ตัวโอ้โหรีบบึงรถหนีเลย
ครับ หนีไม่พ้น กลุ่ม คนร้ายครับยิงใส่ หนี ไม่ทัน
แล้วมีคนเอาไม้เบสบอลอะพี่ปุ้ยเอาไปฟาดอะ อุ้ย
โหดมาก บาสก็หนีนะพยายามหนีสุดชีวิตสุดท้ายไปล้มฟุบอยู่
หน้าแฟลตอาคารหนึ่งเขาเสียชีวิตตรงนั้นครับ

นี่ฮะโอ้โหนี่ถือไม้ถืออาวุธไป
วิ่งไล่ตามนาทีชีวิตของเจ้าบาสเลย

พลตำรวจโทสำรวนสำรานนวลมาครับ
เป็นกลุ่มท่าเรือคลองเตย
ส่วนในบาสหรือว่าชายนะเป็นแก๊งคลองเตยเหมือนกัน
กลุ่มคนร้ายอ้างว่าเขาจะไปตามหาบาสเพื่อจะเคลียร์กัน
เพราะทั้งสองแก๊งเคยยกพวกทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้ว
อยากจะยุติความขัดแย้งให้มันจบไป
แต่ไปไปมากลายเป็นว่าไปไล่ยิงในบาสได้ยังไง
อันนี้เดี๋ยวต้องสอบสวนในเชิงลึกอีกทีหนึ่ง
แต่เป็นเหตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดด้วยหรือไม่อย่างไร

เพราะว่าคนร้ายแต่ละคนโอ้โหโชคโชนครับคุณผู้ชมฮะ
มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งนั้นเลย
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครนครบาลบอกว่าอยู่ระหว่างขยายผลอยู่
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา ร่วมกัน ฆ่าผู้ อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ มีการ ก็วัน นี้ก็นะครับ นะครับ

แล้วก็มีข้อหาร่วมกันมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครับ
ต้อง รอขยายผลต่อไปนะฮะ ค่ะ